ผู้ประกอบการน้ำมันในจังหวัดตากนะครับก็แสดงความเป็นห่วงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น
หลังจากที่กรมธุรกิจพลังงานบังคับใช้กฎหมาย
ห้ามส่งน้ำมันเชื้อเพลิงข้ามท่าเรือ
แต่ว่าให้ส่งผ่านสภามิตรภาพไทยพม่า
แห่งที่ หนึ่ง เพียงช่องทางเดียวเท่านั้น
ถ้าขนส่งสินค้าในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากบรรยากาศก็เป็นไปอย่างเงียบเหงานะครับ
โดยเฉพาะบริเวณบ้านวังตะเคียนตำบลท่าสายลวด
เป็นอีกแห่งหนึ่งที่เคยส่งน้ำมันเชื้อเพลิงไปฝั่งประเทศพม่า
แต่วันนี้ไม่มีรถบรรทุกน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าออกเหมือนเคย
เนื่องจากเป็นวันแรกที่ทางการไทยห้ามส่งน้ำมันเชื้อเพลิงไปอย่างประเทศพม่า
ผ่านทางเรือและท่อสายส่ง
สำหรับมาตรการห้ามส่งน้ำมันเชื้อเพลิงผ่านทางเรือและท่อสายส่งไปยังพม่าครั้งนี้
เป็นไปตามระเบียบของกรมธุรกิจพลังงานของไทย
นำกฎหมายมาบังคับใช้โดยห้ามส่งน้ำมันเชื้อเพลิง
ข้ามท่าเรือตามใบกำกับต้นทางที่ระบุไว้
แต่ให้ผ่านสะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่ หนึ่ง แม่สอดเมียวดี
บริเวณบ้านริมเมยตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดเพียงช่องทางเดียวเท่านั้น
นายธเนศใจสบายเจ้าของคลัง ยี่สิบเอ็ด ท่า ยี่สิบเอ็ด บ้านวังตะเคียน
คลังสินค้าท่าข้ามผ่านทางเรือและส่งน้ำมันตามท่อไปฝั่งพม่า
โดยมีชนกลุ่มชาติภัณฑ์คอยดูแลอยู่
หากชนกลุ่มชาติภัณฑ์ไม่มีรายได้อีกต่อไป
ปัญหาที่น่าห่วงคือจะเกิดอะไรขึ้นตามมา
ส่วนสภามิตรภาพไทยพม่าส่วนตัวแล้วมองว่า
มีปัญหาการจราจรแออัดมาก

เพราะว่าต้องผ่านชุมชนและอาจจะไม่คุ้มทุน
ก่อนหน้านี้กลุ่มผู้ประกอบการส่งน้ำมันเชื้อเพลิง สี่ แห่ง
ได้ยื่นหนังสือถึงการทางการไทย
ขอผ่อนปลนการส่งน้ำมันเชื้อเพลิง
ผ่านท่าข้ามไปจนกว่าสะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่สอง
หมู่บ้านวังตะเคียนตำบลท่าสายลวด
จะแล้วเสร็จแต่ก็กลับไม่มีความคืบหน้า